ชอบมากเวลาไปทะเลดิฉันชอบมาก
เขาต้องนั่งกันหลายคนเรียงกัน

กันคุณหล่นเออนั่งเรียงกัน

เชือกอยู่ตรงนั้นน่ะ บานาน่าโบ๊ทมันจะมี

แต่ละคนนะนี่พอหันมาด้านหน้า

เอ๊ไม่ได้จับเชือกที่ตัวเองนั่งนะ

เดี๋ยวคุณคุณอยากจะคิดแง่ร้ายไป

ครับอีซ้อขยี้ข่าวสองครับมาโพสต์ไว้แล้วบอกว่า ในภาพเนี่ยคือครูบาไก่

ครับกำลังเล่นเนี่ยเรือกล้วยเนี่ยบานาน่าโบ๊ทนะกับลูกศิษย์หนุ่มหน้าตาดีหลายคนเลย
แล้วครูบาไก่เนี่ยมือก็ยังยื่นไปวางที่ขาลูกศิษย์ด้วย

ลักษณะคล้ายว่าโอบเอวเสียงอะไรอะคุณขวัญเมื่อสักครู่
แล้วก็มีความเห็นเพิ่มเติมด้วยว่าลูกศิษย์กรี๊ดสิคะกรี๊ด
มีอีกนะแต่ค่อยไปแสดงว่าไม่ใช่มีแค่รูปนี้อะสิ
ต้องใช้คำว่าคลังภาพหรือเปล่าคุณดอม คลังเลยนะเป็นคลังภาพค่อยๆปล่อยออกมา
แล้วเพจก็บอกว่าค่อยๆไปเดี๋ยวหัวใจวาย อ๋อ
ก่อนหน้านี้คุณผู้ชมยังจำได้ใช่ไหมภาพน้ำตกคุณขวัญ
จำได้ค่ะ นี่มีมีการมาถูสบงถูสบู่ไง นี่อันนี้เลย
บอกว่าใส่อยู่ในยูนิฟอร์มพระสงฆ์
เออ แต่ท่านก็ยอมรับนะอ่าใช่ไหมล่ะ
ยอมรับว่าเป็นตัวท่านเองแต่ก็รู้ ว่าไม่เหมาะสมอะไรก็ ใช่ เออ
แต่ไม่ได้ผิดวินัยสงฆ์นะท่านบอกนะไม่ถึงขั้นต้องศึกซะหน่อย
ขณะที่ทนายความของครูบาไก่ครับทนายธรรมราชสารปัญญาเนี่ยออกมาชี้แจงเลย บอกว่าไอ้คลิปบานาน่าโบ๊ทอะก็วันเดียวกับคลิปเจ็ตสกีวันที่นั่งเจ็ต สกีนั่นแหละ อืม อืม ค่ะ
ไปถามครูบาไก่แล้วครูบาก็รับทราบแล้วว่ามันไม่เหมาะสมซึ่งคณะสงฆ์อาจจะตำหนิหรือให้เข้ากรรมหรือเพื่อปลงอาบัตินะ แต่เชื่อว่าภาพเหล่านี้ ไม่ได้มาจากใครที่ไหนหรอกคนเดิมๆ รวมจากอิคคิวกับบุ๋มอืม อืม
บางภาพเนี่ยอันนี้ทนายบอกนะเป็นภาพเท็จครับ บางภาพเป็นภาพเท็จครับ
คือหมายถึงไงตัดต่อเหรอ นั่นน่ะสิพยายามดูอยู่ตัดต่อหรือเปล่า
อ่าอันนี้มีภาพนี้ด้วย ภาพเนี้ย เป็นอันนี้เป็นหมู่คณะเลย
ภาพภาพหนึ่งที่ปรากฏออกมาแล้วเขาก็วิพากษ์วิจารณ์เหมือนกันก็น่าจะเป็นลักษณะเหมือนทริปไปเที่ยวทะเลนั่นแหละ
แล้วคือท่านเนี่ยหลายคนก็กำลังสงสัยเอ๊ะใช่ครูบาไหม
เพราะสังเกตฝั่งซ้ายเห็นไหม อะใช่หรือเปล่า ครับ
ใช่อีคคิวใช่บุ๋มไหมอะเขาก็ไปมองกันว่าอืม
งั้นไปด้วยกันไหมหรือว่ายังไงอันนี้อีกคนก็วิจารณ์กันนะคะ
นั่นแหละฮะนี่แหละฮะพอภาพเหล่านี้หลุดมา
ซึ่งทนายของครูบาไก่เนี่ยบอกว่าก็มาจากอีคิวกับบุ๋ม
ตอนนี้อยู่ ระหว่างรวบรวมหลักฐานครับเดี๋ยวจะแจ้งความเอาผิดเออ

แล้วเดี๋ยวจะให้ปปงไปตรวจสอบเส้นทางการเงินของทั้งสองคนนี้ด้วยว่า แน่

นี่ ฉันรอ ฉันรอคนเดียวเลย ดิฉันรอคุณแพรรี่คนเดียวเลยพอมาเรื่องนี้เออ

เผ็ดทุกรอบ แสบทุกรอบ รอบนี้บอกว่า โอ้โห คุณเชอรี่ช่วยผมอ่านหน่อยได้ไหม ใช่ ค่ะ ยังไง
ทำไม ชอบอะไรนะชอบจับกล้วย
ชอบจับกล้วยเอ้ยชอบขี่กล้วยด้วยเหรอ
หมายถึงบานาน่าโบ๊ทแหละ เออแล้วคุณแพรรี่ก็ยังบอก ใช่ค่ะ
ว่าอ๋อครูบาที่ว่าคือครูบานาน่านี่เอง แล้วก็ซูมภาพที่
มือของครูบาด้วยนะวางอยู่บนต้นขาของสิทธิ์คนที่นั่ง
ด้านหน้าแหละคุณผู้ชมอย่างที่เห็นไปภาพตอนแรกที่เรา
นี่แหละกับคอมเมนต์ว่า เชือกนี้อย่าให้ใคร
มาจับ นี่เธอเธอพูดไม่ถูกเธอต้องร้องเป็นเพลง เป็นทำนองต้อง
เชือกนี่อย่าให้ใครมาจับ เดี๋ยวนะปกติเพลงนี้ของ
พี่มนต์สิทธิ์ไม่ใช่เหรอมันไม่ได้มีเชือกในเนื้อหา
เขาเปลี่ยนไงเปลี่ยนประโยคบอกแก้มนี้อย่าให้ใครรูปคลำ
นั่นแหละฮะข้อความจากคุณแพรรี่ไพรวันและ แพรรี่ก็ ค่ะ
พูดถึงการออกมาคอมเมนต์เกี่ยวกับครูบาไก่ว่า ไม่ได้ออกมา
พูดเพราะต้องการจะแฉอะไรหรอกนะไม่ ได้จะแฉ อา
เพื่อความสะใจแต่อยากพูดเพื่อให้ อะไปฟังเอง
ไม่ได้เอามาลง เพื่อมีจุด ที่ดิฉันเอาเอารูปเอา
ภาพหรือดิฉันพูดถึงเขา ดิฉันไม่ได้พูดหรือว่า
ไม่ได้เอามาลงเพื่อมีจุดประสงค์ว่าต้องการจะให้เขา
ต้องศึกเท่านั้นแต่ดิฉันรู้สึกว่าคนเราทำผิดต้อง
ยอมรับผิดผิดแค่ไหนว่ากันแค่นั้นและต้องสำนึกจริง
จริงว่าสิ่งที่ทำคือผิดความต้องการคือไม่ได้ต้องการ
ว่าให้เขาศึกแต่เอามาโพสต์เพื่อให้เขาสำนึกในสิ่ง
ที่เขาทำและให้ลูกศิษย์เขาที่ชอบมั่นหน้า ให้คน
ที่ศรัทธาเขาได้ใช้สมองอันน้อยๆตองดูว่า เราควร
จะมีท่าทียังไงกับการมองตัวพระรูปนี้ ยังจะคง
เชื่อว่าเขาแบบเป็นพระแบบเข่งขังขึมขึมขึม
สายผ้าป่าหรือจะลดระดับความศรัทธาในตัวเขาลง
และมองว่าเขาก็คือพระหนุ่มรูปหนึ่ง อ่าแพรรี่
ไพรวัลก็เหมือนชี้ชี้ให้คนที่ศรัทธาในครูบารูป
นี้เนี่ยได้ตั้งคำถามว่าเอ๊ะจะเป็นพระเคร่งเคร่
ขรึมหรือก็เป็นแค่พระรูปหนึ่งแล้วแต่มุมมองคุณผู้ชมแล้วกัน
แต่ทิ้งท้ายครับคุณแพรรี่ทิ้งท้ายคลิปบอกว่าอยากให้สังคมช่วยกันตั้งคำถาม
และเอกใจเอ๊ะซะหน่อยกับพฤติกรรมของครูบาไก่
ถึงจะไม่ได้ผิดวินัยสงฆ์ร้ายแรงแต่ก็ถือว่าไม่ควรกระทำ ค่ะ
เพื่อไม่ให้ครูบาเนี่ยย้อนกลับไปมีภาพหลุดในเชิงที่มันไม่เหมาะสมอีก
เพราะอย่างถ้าบอกว่าเขายังมีอีกหลายภาพถูกไหม
ก็จะกลายเป็นแบบว่าเออ คลังภาพเลย
จะมีการติเตียนมีการกล่าวหากันแบบไม่รู้จักจบจากสิ้นแน่